คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
คัมแบ็คมาจับไมค์ในรอบเจ็ดปีค่ะ

ก็เลยจัดเต็มให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันกับมินิคอนเสิร์ตในโปรเจกต์พิเศษนะคะ
คืองานนี้มีทั้งเพลงเก่าแล้วก็เพลงใหม่ค่ะที่หนุ่มกันเขาขนมาเอาใจแฟนนะ
รวมไปถึงซิงเกิลล่าสุดด้วยชื่อเพลงว่าไม่ได้อยากลืม

เห็นพี่แจ๊คบอกว่าลึกกินใจเหลือเกิน

หลายคนสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเพลงเศร้าขนาดนี้หนุ่มกันตั้งใจร้องให้ใครฟังหรือเปล่า
เล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังบอกว่าเพลงไม่ได้อยากลืมเนี่ย
ก็คือเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อคนรักเก่า
เอ้าทำไมต้องไปคิดถึงคนรักเก่าอีกนะคะ

อยากรู้ใช่ไหมส่วนที่มีคนสงสัยว่ากันเนี่ย
นางเอกวิกหมอชิดเนี่ยเพราะว่าเห็นฝ่ายหญิงเนี่ยช่วยแชร์
โมทเพลงให้กัน เขาบอกว่าเอาจริงก็เป็นตัวเองนี่แหละทักไปหาน้องเขาก่อนเออคุย คุยกันไปคุยกันมาที่สาใจดีก็เลยช่วยแชร์เพลงให้ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีลมพัดหงพัดหวนยูเทิร์นอะไรกันมาทั้งนั้นน่ะตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะเพราะว่ากันก็ยอมรับตรงๆว่าตอนนี้เขามีคนคุยคนใหม่แล้ว เออ เดี๋อ๋ออืม อืม อ้าวใครน่ะ ยวไปฟังกันค่ะ ก็จริงๆก็ ก็ไม่ผิดที่จะคิดครับเรื่อง move on คือนานแล้วครับแต่ว่า แต่ว่าเพลงนี้เป็น

คนในหรือนอกวงการถามตามหน้าที่เนาะนักข่าวโอ้กันก็บอกว่าไม่อยากพูดแล้วแต่ก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าน้องก็โตแล้วเนาะอะพูดตรงๆพูดเรื่องความรักไปมันก็มีผลลบบวก คุณก็ไปขยี้เขาไง